อะโลกเราเนี่ยรู้จักเมืองไทยในฐานะสยามเมืองยิ้ม
วันนี้เราได้ยินกันมานานแล้วเพราะว่าคนไทยยิ้มง่ายยิ้มเก่ง
แต่ปรากฏว่าดูจากผลสำรวจหรือว่าการจัดอันดับที่มันออกมาล่าสุด

ยิ้มแย้มมากที่สุดพบว่าประเทศไทยไปรั้งอันดับเก้าของอาเซียนแล้วนะคะ
มันจริงเท็จยังไงเขาเอาข้อมูลไหนมาเป็นตัววัดมาดูหน่อยนะคะ
ที่ยิ้มแย้มให้ผู้คนมากที่สุด
สถิตินี้มาจากการสำรวจความคิดเห็นค่ะของคนที่มีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป
ในร้อยประเทศจำนวนพันคนระหว่างช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่
ผลสำรวจเนี่ยพบว่าประเทศในอาเซียนที่เป็นมิตรและแจกรอยยิ้มผู้คนมากที่สุด

ส่วนไทยที่เคยได้รับสมยานามจากคนทั่วโลกว่าเป็นประเทศแห่งรอยยิ้ม

อย่างไรก็ตามแม้ภายหลังรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีจะบอกว่า
จากการตรวจสอบต้นฉบับรายงานนี้ไม่พบเนื้อหารายงานหรือการสำรวจในหัวข้อดังกล่าวแต่อย่างใด
แต่ในเมื่อไหนมันเป็นเรื่องที่ออกมาแล้วเนี่ยนะคะ
วันช่วงทันข่าววันนี้ก็จะพาไปดูหน่อยว่ารอยยิ้มความสุขของคนไทยเนี่ย
มันมีน้อยลงจริงหรือเปล่าในช่วงเวลานี้นะคะ
คุณราตรีสิงห์น้อยชาวจังหวัดขอนแก่นบอกว่า
คนไทยมีความเครียดสะสมทั้งเรื่องเศรษฐกิจการค้าขายมีโจรผู้ร้าย
ทำให้คนไทยยิ้มน้อยลงคาดว่าถ้าเศรษฐกิจดีขึ้น
คนไทยก็คงยิ้มได้กว้างขึ้นเอง
ส่วนอีกคนนึงค่ะที่ไปสอบถามมาคุณป้าขวัญใจ
วีระชัยลักษณ์บอกว่าแม้ไทยจะถูกจัดอันดับลดลง
แต่เชื่อว่าประเทศไทยยังเป็นสยามเมืองยิ้มอยู่นะ
แต่มันเป็นรอยยิ้มอยู่ภายใต้หน้ากากไงคะ
ตามมาตรการนะคะเอาฟังเสียงหน่อยค่ะ
ใส่หน้ากากจะยิ้มหรือไม่ยิ้ม
ก็มองไม่เห็นไม่รู้ว่าเขาจะยิ้มให้กันไหม
แต่ใจลึกๆอะเขายิ้มนะคะเขาทักทายกันอยู่
มองสายตาก็รู้ค่ะว่าเขา ยังเป็นสยามเมืองยิ้มอยู่นะคะ
คือจริงคนไทยอะโกรธง่ายหายเร็วนะแล้วก็ยิ้มง่ายแหละค่ะ
แต่ว่าตอนนี้มันก็มีเงื่อนไขหลายอย่างอาจจะทำให้เกิดความเครียดด้วย
อีสานไปแล้วไปฟังความเห็นของคนภาคใต้บ้างคุณป้า
วนิดาจินดาวงอายุห้าสิบแปดปีเป็นแม่ค้าขายผลไม้ค่ะ
บอกว่าก่อนหน้านี้ก็ยิ้มไม่ออกจริงแหละเพราะโควิดค้าขายไม่ได้
ช่วงนี้ยังพอได้บ้างแล้วก็อยากฝากไปถึงรัฐบาลด้วยว่า
ให้ดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติมาท่องเที่ยวในไทยมากขึ้นนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าเขาจะได้ยิ้มได้กว้างๆหน่อยค่ะ อืม จบที่โควิด เพราะว่าช่วงไม่มีมาเลยก็ขายไม่ได้ของอะไร ช่วงนี้ก็โอเค แต่ว่ามันไม่เหมือนเมื่อก่อน ก็ยังดีกว่าปีสองสามปีที่ผ่านมา อย่างที่บอกแหละผลสำรวจนี้มัน
เป็นการสำรวจเฉพาะกลุ่มบุคคลเล็กกลุ่มเล็กนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่ง

ให้ไม่ค่อยได้เห็นรอยยิ้มกันมากขึ้นนะคะยังไงคนไทยยิ้มไว้ยิ้มสู้ไว้นะคะ